วันนี้เราไปดูเรื่องของอันดับโลกนะครับของทีมชาติกันบ้างนะครับ
สะสมอันดับโลกประจำเดือนกันยายนทีมชาติไทยขยับขึ้นหนึ่งอันดับครับ
จาก หนึ่งร้อยสิบห้า มาเป็น หนึ่งร้อยสิบสี่ ซึ่งการขยับอันดับครั้งนี้ก็มาจากการที่ทีมชาติทำผลงานได้ดี
ในศึกบอลโลกรอบคันเลือกของโซนเอเชียจากผลงานชนะหนึ่งเสมอหนึ่ง
ส่วนเวียดนามครับที่มีโปรแกรมลงเล่นหนึ่งนัดและเสมอทีมไทยศูนย์
ศูนย์ หล่นจากอันดับ เก้าสิบหก มาอยู่ที่ เก้าสิบเก้า ส่วนอันดับหนึ่งเอเชียยังเป็นอิหร่านนะครับ ยี่สิบสาม ของโลกตามด้วยญี่ปุ่น สามสิบเอ็ด ของโลก และเกาหลีใต้ สามสิบเจ็ด ของโลกครับ
ผมว่าหลายคนจำเกมนี้กันได้นะครับ ซึ่งแพ้กาตาร์ไปศูนย์ต่อสี่ แล้วก็ยังถูกลงโทษปรับเงินอีก หนึ่งแสนห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐด้วยครับ
ไทยรัฐทีวีก็ถ่ายทอดสดเหมือนเช่นเดิมครับเวลาหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปนะครับแล้วก็ชมสดออนไลน์ได้ผ่านช่องทางแอปพลิเคชัน True ไอ ดี ครับ
แล้วก็ยิงไปหนึ่งประตูด้วยเช่นเดียวกันครับ